จับเด็กแว้นแล้วไปทลายบ่อนกันต่อเลยค่ะ

เป็นเรื่องเป็นราวเลยเพราะเห็นว่า
จะมีเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าค่ะ
ก็เลยสั่งการทันทีเลยเด้งห้าเสือสอนอสุทธิศาล
บอกไปช่วยราชการก่อนเลยและขอตั้งคณะกรรมการสอบสวนและตรวจสอบด้วยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศตอนที่ไปบุกทลายบ่อนค่ะบ่อนนี้มีชื่อว่าบ่อนเสือมังกรนะคะอยู่ย่านห้วยขวางนี่แหละ
ลักษณะคือเป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นอยู่ในซอยประชาราชบำเพ็ญห้าค่ะ
ก็จับนักพนันรวมมาได้ทั้งหมดเนี่ยสามสิบชีวิตเป็นผู้ชายเก้าคนผู้หญิงยี่สิบเอ็ดคน
จำนวนนี้มีทั้งคนไทยและคนต่างด้าวนะคะ
ของกลางที่ยึดได้เนี่ยมีทั้งเงินสดกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทไพ่กระดาษเพียบเลยค่ะ
อุปกรณ์เล่นไฮโล สิบสาม ชุด กล้องวงจรปิด สิบสอง ตัว เครื่องทำไพ่ สี่ เครื่อง
แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นที่เกี่ยวข้องนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ริบเอาไว้หมดเลย
มีนายภัทรชัยวิจิตรปรีชากุลวัย เจ็ดสิบสอง ปีออกมารับเป็นผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้
ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะญาติของนักพนันก็พากันทยอยเข้าขอเยี่ยมนะคะ
ญาติญาติที่โดนจับกันไปเนี่ย มีรายงานออกมาเลยนะคะว่าพันตำรวจเอกธีรศักดิ์ศรีประเสริฐ
ผู้กำกับการสอนอสุทธิศาลเข้าไปรายงานข้อเท็จจริงกรณีนี้แล้ว
กองบังคับการตำรวจนครบาลสองซึ่งก็ถือว่าเป็นหน่วยงานต้นสังกัดค่ะ
โดยบอกว่าผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยแบ่งออกเป็นสองชุด ชุดแรก สิบสาม คน คนไทย เก้า คนต่างชาติ สี่
แจ้งข้อหาลักลอบเล่นการพนันก็คือไฮโลนะคะพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนผู้ต้องหาชาวกัมพูชาหนึ่งคนแจ้งข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าว
และเข้ามาอยู่ในอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ และก็เป็นเจ้ามือรับกินรับใช้
ส่วนชุดที่สองเนี่ยมีสิบเจ็ดคนเป็นชาวไทยสิบสองคนแล้วก็ต่างชาติห้าคน
ก็มีการแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันก็คือไพ่เสือมังกร
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนสนสุทธิสารก็สอบสวนผู้ต้องหาที่ลักลอบเล่นการพนันเอาไว้ทั้งหมดแล้วค่ะ
ก่อนนำตัวส่งสารแขวงพระนครเหนือในวันพรุ่งนี้ด้วย
ด้านพลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกเลยนะคะว่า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
งานใหญ่นะคะงานนี้เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีการสาวไปถึงใครที่อยู่เบื้องหลังกันบ้าง